ต้องบอกว่ายิ่งท้องยิ่งแซ่บ
คุณผู้ชมดูเอ๊ะอะเต้นเอ๊ะอะเต้นนะคะ
ให้เราได้ติดตามทางโซเชียลตลอดเลย
ล่าสุดนางโพสต์ภาพภาพหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เป็นภาพที่ถูกวิภาควิจารณ์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
คือเป็นภาพขณะที่แช่อยู่ในอ่างน้ำเนี่ยภาพนี้ค่ะเห็นท้องกลมเห็นไปถึงขาสองข้างที่ไขว้กันอยู่
เท่านั้นยังไม่พอเธอยังเอาสติ๊กเกอร์มาแปะไว้ตรงกลาง
ดูแล้วเหมือนเป็นการเซ็นเซอร์ส่วนสำคัญพร้อมกับแคปชั่นสั้นว่า ยี่สิบห้า สัปดาห์แล้ว
ทำให้มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะบางคนก็คิดเห็นไปในมุมที่แตกต่างกัน
เข้ามาติติงว่าเอ๊ะมันโป๊เกินไปหรือเปล่าอยากจะให้ลบภาพทิ้งเพราะว่ากลัวจะมีดราม่า
แล้วว่าที่คุณแม่ก็ต้องมานั่งไม่สบายใจทีหลังอีกมันจะส่งผลต่อสภาพจิตใจ
ด้านคุณสามีอย่างดีเจแมนก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่บอกว่าลูกพ่อเวทมนต์แช่น้ำ
แล้วก็ใส่อีโมจิรูปจุ๊บและหัวใจสีแดงนะคะคุณผู้ชม
แต่เอาจริงนะถ้าคุณผู้ชมดูดีนะรูปนี้เนี่ย
ถึงแม้ว่าจะไม่มีสติ๊กเกอร์ไม่มีน้ำที่ปิ่มขึ้นมา
ท้องของสาวใบเตยก็ใหญ่พอที่จะบดบังทุกสิ่งทุกอย่าง
สติ๊กเกอร์อันนี้เนี่ยที่เขาวางไว้เนี่ยคาดว่าน่าจะปิดสดือมากกว่า
ใช่ก็วางไว้ให้รู้ว่ามีเบบีอยู่ในท้องนะคะ
อย่าไปคิดมากอย่าไปดราม่าเลยคุณผู้ชมนะ
ก็เป็นกำลังใจกับน้องเตยต่อไปแล้วกัน
ตอนนี้ก็ท้องใหญ่เรื่อยเลยแล้วก็เป็นคุณแม่ที่อารมณ์ดี
เพราะว่าเต้นทุกวันน้องเวทมนต์ออกมาแข็งแรงแน่นอน